นี้ครับสิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
นี่ครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านก็มากับตำรวจที่เกี่ยวข้องนะฮะ
วันนี้สิ่งที่ทุกคนรอฟังก็คือมูลเหตุจูงใจ
ทำไมคนร้ายถึงก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
ที่จับกลุ่มตัวคนร้ายได้นะครับ
ก็คือนายประสิทธิชัยเขาแก้วหรือว่าในกอล์ฟ
ค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นอดีตนะอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดสิงห์บุรีวัยสามสิบเก้าปี
แต่ว่าวันแถลงข่าวเนี่ยวันนี้ตอนสิบโมงกว่าเนี่ย ไม่ได้เอาตัวมาแถลงข่าวด้วย
แถลงข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์มาเฉพาะเสียงค่ะ
เฉพาะเสียงของนายประสิทธิชัย ท่ามกลางกระแสข่าวมากมาย
เดี๋ยวไปชี้จุดก่อนหรือจะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จะมาแถลงข่าวก็แล้วแต่แหละเอาเป็นว่าพบตรมาแถลงรายละเอียดของคดี
กับตำรวจที่เกี่ยวข้องแล้วต่อสายโทรศัพท์
เพื่อจะสอบถามพูดคุยให้นักข่าวถามนั่นแหละ
ท่านผอบตรก็ถามให้อีกทีนึงเพราะว่าไมค์จะชัดกว่า
ว่ามูลเหตุจูงใจอะไรเป็นยังไงระหว่างนั้นเนี่ย
ก็ถ่ายทอดสดให้ดู เพจทุกช่องทางที่ไลฟ์สดได้ของไทยรัฐ ใช่ค่ะ
เราก็ถ่ายทอดให้ดู แต่เชื่อว่าบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้ดู
ค่ะหรือได้ดูอาจจะไม่ครบถ้วนทุกถ้วนทุกช่วงทุกตอนนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยช่วงที่ผู้ต้องหาเสียงของนายประสิทธิชัย
ที่โทรศัพท์เข้ามาตอบข้อสักถามต่างๆ ประมาณ สิบสอง นาที นะครับทุกผู้ชมครับ
นาทีนี้ เดี๋ยวเราทำเป็นตัวหนังสือให้อ่านแล้วก็ให้ฟังชัดด้วย

แล้วค่อยมาว่ากันด้วยความเคลื่อนไหวหลังการ พูดถึงมูลเหตุจูงใจต่างของผู้ต้องหาคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

มูลเหตุจูงใจในการลงมือทำครั้งนี้เพื่ออะไร
หนึ่งว่าเกิดจากปัญหาส่วนตัวครับ แล้วก็เอ่อปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเงินของตัวเองครับ
ต้องการทองแล้วทำไมถึงต้องมีการก่อเหตุยิงผู้อื่นด้วยอะคะ
ขอ ขอเสียงอีกอีกครั้งได้ไหมครับพอดีมันไม่ได้ยินไม่ชัดครับ เดี๋ยวก็
เดี๋ยวจะให้ผู้สื่อข่าวมาถามตรงนี้ใกล้ๆนะก๊อฟนะ
เมื่อกี้บอกว่ามีเหตุผลส่วนตัวเรื่องหนี้สิน
แหละว่าทำไมถึงต้องมีการยิงผู้อื่นด้วยอะคะ อ่า การ
การยิงผู้อื่นคือ ต้องการยิงเพื่อ
ต้องการยิงเพื่อเปิด เปิดทางหรือว่าให้กลัวครับ
คือต้องการแค่จะเอาไปเอาทองหรือว่าคือเปิดทางนี่คือวางแผน

คะ เออ มีการคิดไปล่วงหน้าไว้ประมาณสองถึงสามวันครับ ก๊อฟทำไมผู้
คือตอนตอนตอนที่ผมเนี่ยได้ขึ้นไปที่ตู้กระจกเนี่ย
ผมได้หันปลายกระบอกปืนไปที่ผู้หญิง
แล้วถุงมือครับที่ว่าใส่อยู่เนี่ย
มันเข้าไปขัดในโกรธปืนครับ
แล้วพอผมดึงดึง
จะพยายามดึงถุงมือให้ขยับออกเนี่ย
มันได้ยิงออกไปอีกสองนัดครับ

มันมันกระตุกมันตรงตรง

ไกปืนนะครับ แล้วทำไมเห็นเด็กไหมคะเห็นเด็กแล้วถึงทำไมยิงเด็กนะคะ เอ่อเด็ก
เด็กนี่ผมไม่เห็นนะครับ
คือผมยิงรอปภเพื่อเปิดทาง
แล้วก็ผมคาดว่าลูกกระสุน
น่าจะฉลับไปโดนเด็กครับ

ตั้งพอดูข่าวแล้ว
ลูกกระสุนที่ว่าไปโดนเด็กนะครับ
รู้สึกสำนึกและตั้งจิตใจกับการกระทำครับ

ทำไมถึงกลับไปใช้ชีวิตแบบสุขสบาย

คือผมก็พยายามทำตัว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
แต่ว่าในใจทุกครั้งที่เห็นข่าวก็เสียใจกับการกระทำครับ ครับ

ทำไมถึงต้องยิงเปิดยิงเปิดทางเสร็จแล้วทำไมถึงต้องไปยิงยิงคนด้วย
แค่ยิงขู่ก็พอแล้วถ้ายิงเปิดทางที่ที่ก๊อฟพูดเมื่อสักครู่

เอ่อตรง เอ่อผมได้ยิงไปที่ตู้กระจกทอง สองนัด
ผมไม่ไม่คิดว่าลูก
สุนเนี่ยจะ ไปโดนผู้หญิงเนี่ยพนักงานครับ
แล้วก็พอเจอผู้ชายกับผู้หญิง

มัน เหมือนกับว่ามัน

มันมันมันหลุดไปแล้วครับ ก็ต้องกล่าวคำว่าเสียใจและขอโทษ
อยากพูดอะไรถึงผู้สูญเสียในที่เกิดเหตุบ้าง
ที่ตายเสียชีวิตสามศพแล้วก็บาดเจ็บอีกสี่ สี่ สี่ราย
ก๊อฟได้ยินที่ผบพูดไหม ได้ยินครับได้ยินครับท่าน
ก็อยากจะ กลับ อยากจะ
กล่าวคำว่าเสียใจขอโทษ กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
โดยเฉพาะน้อง ไตตัน แล้วก็ พนักงาน
ผมเสียใจและขอโทษครับ ก๊อฟ

ผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมถึงต้องใช้ท่อเก็บเสียงด้วย
ในครั้งนี้แล้วท่อเก็บเสียงซื้อมาจากไหน
สั่งมาจากเอ่อเพื่อนรุ่นน้องในเน็ตครับ
แล้วทำไมต้องใช้ที่เก็บเสียงด้วยใช้ปืนธรรมดา ก็ได้เอ่อ ต้อง ต้องการลดความต้องการลดเสียงไม่ให้มันเสียงดังครับท่าน
และต้องการให้ทุกคนตระหนกครับ ผู้สื่อข่าวถามถามว่ามันขัดแย้งกับการยิงเปิดทาง
ก๊อฟหลังจากเกิดเหตุแล้วคิดที่จะมอบตัวไหมหรือได้ไปปรึกษากับใครไหมที่จะมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอ่อ มีความคิดที่จะมอบตัวครับ แต่ผมไม่ได้ปรึกษาอะไรกับใครครับ เพราะว่าการกระทำทั้งหมดนี่ผม ทำแต่เพียงผู้เดียว ไม่ได้ปรึกษาใครไม่ได้ ไม่ได้คุยอะไรกับใครทั้งสิ้น กะว่าหลังวันที่ยี่สิบสี่ ผมจะมอบ
ตัวครับ อืมแหม
มาวันที่ยี่สิบสี่ครับผมถึงจะมอบตัวครับ

เอ่อผมมีภารกิจที่โรงเรียนอีกที่หนึ่งที่ผมจะต้องจะต้องทำให้

ขออนุญาตท่าน ผู้บัญชาการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้นะครับท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ขอขอคำถามสุดท้ายนะครับ

ตอนที่เข้าไปเนี่ยการยิงปืนนัดแรกเนี่ยมันตั้งตั้งใจยิงหรือปืนลั่น
เออนัดแรกตั้งใจยิงครับท่าน

เขาต้องการที่จะยิงเพื่อเปิดทางครับ
เพื่อไม่ให้ใครต้องการเข้ามาใกล้เราครับ

โดนน้องไตตันครับ ไม่ได้ยิน เออ ต้องการเพื่อยิงเปิดทางครับ แต่ว่าลูกกระสุนพอโดนรปภแล้วน่าจะพลาดไปโดนน้องไตตันนะครับ
สาเหตุที่ก่อเหตุเนี่ยอยากจะตายดัง ๆ แล้วก็ก่อเหตุด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่ครับ ไม่ได้เป็นไปตามข่าวที่ได้อ้างขึ้นมาครับ
ปัญหาเกี่ยวกับส่วนตัวแล้วก็เรื่องการเงิน
ครับท่านครับผมขออนุญาตตอบคำถามแต่เพียง

นี่ฮะความยาวทั้งหมดก็แปดนาทีกว่าเกือบเก้านาที นะฮะสรุปเนื้อหาใจความสำคัญเนี่ย ใช่ค่ะ
นายประสิทธิชัยบอกว่า เนื้อที่ทำไปไม่ได้เป็นไปตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้
บอกว่าเขาเนี่ยอยากดังหรือว่าอยากตายอยากมาก่อเหตุแล้วให้ตำรวจวิสามันจับตายไปเลย
แต่ทำไปเพราะมีปัญหาส่วนตัวกับมีปัญหาการเงิน
ซึ่งนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาก็ไม่ได้ขยายความเพิ่มเติมว่าปัญหาส่วนตัวคือปัญหาอะไร
ถูกต้องแต่บอกว่ามีปัญหาส่วนตัวและปัญหาเรื่องการเงิน
แล้วก็พยายามที่จะปฏิเสธในลักษณะที่ว่าการไปก่อเหตุไม่ได้ตั้งใจจะไปฆ่าคนนะ
ตั้งใจจะไปชิงทองเพราะอ้างว่าอันดับแรกที่ยิงไปแล้วโดนรอปภคนแรกยิงเปิดทาง

อันดับสองที่กระสุนไปโดนน้องไทตันวัยสองขวบอ้างว่ากระสุนฉลับไปโดน
อันดับสามที่ไปยิงน้องกวางพนักงานสาวร้านทองโอโรราและยิงซ้ำถึงสี่นัดก็อ้างว่าถุงมือมันไปติดกับไกปืน
เนี่ยอ้างสามอย่างเนี่ย ที่ทำไมต้องไปยิงเขาหลายนัดเนี่ยมันมันเหนียวมันติดไกลปืนก็เลยต้องเหนียวอีก
ก็เหมือนกับพยายามจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่าใครเลยอะ
แล้วตอนที่ยิงนัดแรกเพื่อเปิดทางแต่นัดอื่นเนี่ยเหมือนกับอารมณ์มันไปแล้ว บอกว่าทำคนเดียว
ทำคนเดียวไม่ได้ปรึกษาใครนี่นะฮะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็มันก็ไม่รู้ว่าเขาพูดเรื่องไหนจริงไม่จริงอะไรยังไงใช่ไหม

เนี่ยตอนที่อยู่บนตู้ทองแล้วก็เหนียวไกลไปหลายนัดเนี่ย

แต่ส่วนหนึ่งนายประสิทธิชัยก็บอกว่าอารมณ์มันไปแล้วตอนนั้น
ค่ะคือเขาก็ถามถึงกรณีครอบครัวพ่อแม่ลูกที่เป็นน้องนักเรียนผู้หญิงด้วย
ที่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์แล้วทำไมต้องยิงตรงนั้นด้วยอ้างว่าพอไปถึงจุดนั้นอารมณ์มันพาไปแล้ว

แต่ มองในภาพรวมก็คือตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา

ให้การยังไงก็ได้จะมาแถลงข่าวหรือไม่มาแถลงข่าวก็ได้
จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหรือไม่ให้สัมภาษณ์ก็ได้เป็นสิทธิ์ของเขา
เขาก็ให้สัมภาษณ์แค่นี้เขาก็บอกว่าขอพอแค่นี้ก่อน
ครับ ก็พบตรท่านก็คงจะพยายามที่จะ ให้สื่อมวลชนได้สอบถามด้วยนะครับ
เพื่อจะได้สิ้นข้อสงสัยหรือว่าสิ้นข้อกังขาว่าเอ๊ะตัวจริงหรือเปล่า
หรือว่าทำไมไม่ได้พูดไม่ได้คุยผู้ต้องหาไม่เห็นเปิดปากรับสารภาพเลยนี่
มีแต่แหล่งข่าวรายงานข่าวหรือว่าตำรวจบอกแค่ว่าผู้ต้องหาสารภาพ
อันนี้ก็ได้ยินแล้วว่าเขารับสารภาพ แต่ว่าจะเป็นความจริงทั้งหมด
หรือว่าในชั้นศาลชั้นต่อต่อไปจะไปกลับคำให้การอะไรยังไงหรือไม่ก็ต้องดูกันต่อไป
ประเด็นที่ฟังดูแล้วย้อนแย้งกันเช่นยิงปืนนัดแรกเพื่อที่จะเปิดทาง
แต่ปืนที่ยิงมีท่อเก็บเสียงเสียงไม่ได้ดังนะจะเปิดทางยังไง
สองไอ้เรื่องของถุงมือมันไปติดกับไกลปืนก็เลยต้องยิงซ้ำน้องกวางตั้งสี่นัดเนี่ยอัน นี้คนก็สงสัยเยอะว่าไอ้ถุงมือมันไปมันไปใหญ่มันไปเหนียวอยู่ในไกลปืน ได้อย่างไร ครับครับ หรือ ญาติ ครอบครัว
ของผู้เสียชีวิต หรือว่าผู้บาดเจ็บณขณะนี้พอฟังผู้ต้องหา
ให้ข้อมูลกับตำรวจหรือว่าเปิดปากเป็นครั้งแรกในวันนี้แบบนี้เนี่ย
เขาจะรู้สึกยังไงค่ะท่านอยู่กับเราที่นี่นะครับ
ที่ไทยรัฐนิวโชว์นะฮะเดี๋ยวเราตามให้
แต่ดูตรงแถลงข่าวเพิ่มเติมหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ นายประสิทธิชัยได้เปิดปากออกมาผ่านสายโทรศัพท์
ตำรวจนะครับได้สรุปคดีเพิ่มเติมนะครับ
ข้อหาที่แจ้งกับนายประสิทธิชัยณขณะนี้แปดข้อหานะครับ
มีข้อหาฆ่าผู้อื่นเพื่อตระเตรียมการหรือเพื่อความสะดวกในการกระทำผิด
ฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาหรือเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์
อันเกิด แต่การที่ตนเองได้กระทำผิดหรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดที่ตนได้กระทำไว้
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นเพื่อตระเตรียมการหรือเพื่อความสะดวกในการกระทำผิดอย่างอื่น
มีข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนและยานพาหนะเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ยิงปืนในพื้นที่หมู่บ้านและชุมชนพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านที่สาธารณะ
อย่างไม่มีเหตุอันควรและไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัว
มีและใช้อาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้
และข้อหาที่แปดครับมียุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ
มีข้อหาฆ่าผู้อื่นเนี่ยอยู่สองข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นอีกหนึ่งข้อหา
ที่เหลือก็เป็นเรื่องของชิงทรัพย์กับอาวุธปืนนะครับ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ผู้ต้องหาก็คือนายประสิทธิชัยรับสารภาพทุกข้อหานะครับทั้งแปดข้อหา
หลักฐานต่างที่เจ้าหน้าที่สามารถ ตรวจยึดตรวจสอบมาได้นะครับ
มีทองนะฮะทองคำที่ใช้ปืนกราดยิงแล้วก็ชิงไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดมาได้ทั้งหมดสามสิบเอ็ดเส้นนะฮะ
จากบ้านของผู้ต้องหานะครับแล้วก็ตกอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่หนึ่งเส้น
รวมแล้ววันที่ก่อเหตุเนี่ยมีสามสิบสองเส้นได้ครบตามจำนวนนะครับ
นี่เป็นภาพวันที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นเมื่อวานนี้นะฮะ
ที่บ้านเนี่ยสามสิบเอ็ดเส้นตกอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่ก่อนแล้วหนึ่งเส้นเป็นสามสิบสองเส้น
หลักฐานอื่นนะครับที่เป็นของกลางได้เกือบครบแล้ว
เสื้อผ้าก็ได้มาบางส่วนแล้วนะครับมีที่ยังไม่ได้คือลำกล้องและท่อเก็บเสียง ของปืนนะฮะ
ที่ผู้ต้องหาอ้างว่าโยนทิ้งน้ำ ที่ สิงห์บุรีนะครับ
ตอนนี้ยังงมอยู่ยังไม่เจอนะครับเมื่อวานก็บอกว่าทองโยนทิ้งน้ำ
หาทั้งวันก็ไม่เจอกลางคืนถึงไปเจอที่บ้านนะครับ
ตำรวจยังต้องสอบสวนขยายผลต่อนะครับหลังจากนี้ไปนะครับ
โดยจากรายงานของพิสูจน์หลักฐานเนี่ยยืนยันเรื่องของวัตถุพยานนะฮะ
ที่สามารถจะยืนยันต่อพฤติกรรมของคนร้ายได้อย่างชัดเจนนะครับ
เพราะฉะนั้นคดีนี้ตำรวจบอกว่า เจตนาแล้วก็การก่อเหตุนะครับ
แล้วก็วัตถุพยานที่ได้ของผู้ต้องหาเนี่ยมันชัดเจนเรื่องเจตนาฆ่าและเจตนาชิงทรัพย์
แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวว่าส่วนหนึ่งคือที่ยืนยันตัวผู้ต้องหาได้เพราะตรวจจากเหงื่อ
วันนี้พูดออกมาเองเลยนะฮะท่านบอกมาเองเลยว่าข่าวที่ว่ามีเรื่องเหงื่อตรวจจากเหงื่อเนี่ยอันนี้ไม่จริง

ค่ะ แต่ว่าตำรวจยืนยันตามกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนานะครับ การที่เขาเข้าไปเอาปืนยิงคนตายเอาทองไป
เอาทองไปเก็บไปซุกซ่อน เราก็ฟันธงเลยว่าเขาเจตนาฆ่าเจตนาชิงทรัพย์
ส่วนที่อ้างอะไรก็เป็นเรื่องของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ชัดเจนว่าเราตั้งข้อหาตามการกระทำ
ไม่ได้ตั้งข้อหาเพราะว่าเขาพูดว่าอะไร
อย่างเช่นเหงื่อที่เป็น ดี เอ็น เอ หรือลายรอยรองเท้ารองเท้า

รายละเอียดนั้นมีนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ที่เป็นเหงื่อเนี่ยไม่ใช่นะครับผม
จะได้ตัดปัญหาไปพูดเรื่องเหงื่อเรื่องอะไรกันไม่มีนะครับ อ่า
มีนะฮะตรวจจากเหงื่อค่ะส่วนคำให้การของผู้ต้องหาอ่า
ตำรวจก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะให้การอะไรของเขา
เขาจะกลับคำอะไรก็เอาเป็นว่าหลักฐานต่างเนี่ยมันชัดเจน
ใช่ค่ะแต่ว่าทางผู้ต้องหาเองก็ให้การกลับไปกลับมาอยู่หลายเรื่อง
ประเด็นเหมือนกันแต่ตำรวจบอกว่าคือหลักฐานมันชัด
ระหว่างการแถลงข่าวในวันนี้นะคะก็ได้มีการนำแผนผัง
สองแผนผังนะคะมาชี้แจงกับสื่อมวลชนด้วย
แผนผังแรกเนี่ยเป็นตำหนิรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
จะมีละเอียดหมดเลยค่ะทั้งเครื่องแต่งกายของคนร้าย
ในวันก่อเหตุตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเนี่ยค่ะว่าแต่งตัวยังไงบ้าง
แล้วก็ขยายให้เห็นว่ารถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุ
ลักษณะเป็นอย่างไรมีจุดสังเกตอย่างไรรวมไปถึงปืน
ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุปืนรุ่นไหนอย่างไร
กระสุนคือกระสุนรุ่นไหนครับอันนี้คือแผนผังแรกนะคะ
มาดูแผนผังแรกกันก่อนค่ะแสดงตำหนิรูปภัณฑ์การแต่งตัวของคนร้าย
ตำรวจเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญเป็นการนำมาวิเคราะห์
นำมาซึ่งการขออนุมัติศาลออกหมายจับและจับคนร้ายนี่ค่ะ
การแต่งตัวนะคะไล่ไปเลยนะคะตั้งแต่หมวก เสื้อ กระเป๋า ครับ
กางเกง รองเท้า รอยรองเท้าถุงมือเสื้อด้านใน
เราดูในภาพจากกล้องวงจรปิดแทบไม่เห็นเสื้อด้านใน
แต่ตำรวจบอกว่าเขาเขาสังเกตได้ว่าเสื้อด้านในมันเป็นลักษณะไหนยังไง
อกจากนี้ค่ะอาวุธปืน อาวุธปืนที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
แล้วคนร้ายก็มีท่อเก็บเสียงปืน
ในมด รับว่าจ้างโรงงานในจังหวัดปฐุมธานีผลิตนะคะ
ผลิตมาทั้งหมดหกสิบชิ้น จัดส่งให้กับพยานในจังหวัดสิงห์บุรี
แล้วสายลับเนี่ยค่ะก็เอาท่อเก็บเสียงปืนอันนี้ให้กับผู้ต้องหา
ที่ตำรวจใช้คำว่าสายลับเพราะว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดกับผู้ต้องหา
แล้วก็เอาข้อมูลมาให้กับตำรวจนำมาซึ่งการจับคนร้ายได้
ถ้าฟังนายประสิทธิชัยที่ โทรศัพท์นะฮะที่แถลงข่าว
นายประสิทธิชัยบอกว่าสั่งซื้อท่อเก็บเสียงมาจากรุ่นน้องคนหนึ่ง
ตรงนี้ที่ตำรวจเขาขยายผลได้ก่อนแล้วว่ารุ่นน้องคนนี้ไปรับมาจากใคร
แล้วคนที่ส่งต่อมาให้ไปสั่งทำที่ไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องวงเล็บไว้ว่าผิดกฎหมายนะคะ
การผลิตท่อเก็บเสียงปืนเองนะคะ ผลิตไม่ได้ไม่สามารถซื้อขายกันได้นะคะ ทีนี้ค่ะ มีการเปรียบเทียบปลอกกระสุนปืนที่ตกในที่เกิดเหตุนะคะสายลับเนี่ยแจ้งกับ ครับ
ตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาไปซ้อมยิงปืนที่บ้านของสายลับนะ ในจังหวัดสิงห์บุรีนะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจยึดปลอกกระสุนปืนแปดสิบเอ็ดปลอกค่ะ
มาตรวจพิสูจน์ค่ะที่เขาไปซ้อมยิงค่ะไปซ้อมยิงไปซ้อมยิงแปดสิบเอ็ดนัดค่ะ

ที่การแถลงข่าวแล้วเจ้าหน้าที่ใช้คำว่าสายลับเนี่ยสายลับก็คือพยานแหละฮะ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ใช้คำว่าสายลับเพราะว่าเป็นคนนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาให้ตำรวจ
หลังจากเขารู้ข่าวหรือตำรวจขยายผลไปถึงเขาก็ให้ข้อมูลหมด
คนนี้เขาก็บอกโอ้โหนี่ฮะเคยมาซ้อมยิงปืนที่บ้านผม
ใช่ค่ะ ไปเจอแปดสิบเอ็ดปลอกอะกระสุนอะ
ทีนี้ค่ะแปดสิบเอ็ดปลอกที่ไปซ้อมยิงที่บ้านของสายลับคนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บมาหมดนะคะแล้วไปเทียบเคียงกับปลอกกระสุนปืนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุสิบสี่ปลอก
มอบกระสุนปืนให้เป็นล็อตเดียวกันค่ะที่เคยให้กับนายประสิทธิชัยผู้ต้องหา
เมื่อเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองดังนั้นทั้งปลอกกระสุนปืนทั้งหัวกระสุนปืน
ที่นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาไปซ้อมยิงปืนที่สิงห์บุรีอะมันตรงกับที่ตกในที่เกิดเหตุทั้งหมดเลยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะ ตำหนิรูปภัณฑ์ทองที่คนร้ายจี้ชิงไปแล้วก็ไปเจอที่บ้านเนี่ยค่ะ
ไปเจอที่บ้านในตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีก็บ้านของนายประสิทธิชัยบ้านของในครอบครัว
มันชัดค่ะเพราะว่าที่ตะขอเป็นภาษาอังกฤษมีคำว่าออโรรา ช่วงใกล้ใกล้ปลายสร้อยทองทั้งสองด้าน
ใกล้กับห่วงเกี่ยวตะขอค่ะครับมีข้อความระบุว่าทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เค
มีข้อความคำว่าอนันต์นี่อันนี้ก็คือชัดว่าเป็นทองที่คนร้ายชิงไปจากร้านทองออโรร่า
โรบินสันลบบุรีเก้ามกราคม แล้วตำรวจก็ไปเปรียบเทียบรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
จากภาพในกล้องวงจรปิด กับรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยอันดับแรกเลย
ครับล้อแม็กซ์ค่ะล้อแม็กซ์ห้าก้านสีดำนี่เหมือนกันสติ๊กเกอร์ติดที่บังโครนหน้า
นี่เหมือนกันครับมีสติ๊กเกอร์ด้านหน้ารถสองข้างอันนี้ก็เหมือนกัน
ส่วนท้ายรถค่ะคันที่ก่อเหตุที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนส่วนรถต้องสงสัยทะเบียนขอไข่ชอชิงทอทหาร
แปดเจ็ดสอง ลพบุรีมีกรอบแผ่นป้ายทะเบียนสี่เหลี่ยม
ด้านบนกรอบสะท้อนแสงด้านล่างมีส่วนที่ไม่สะท้อนแสง
นี่คือแผนผังแรกครับทีนี้มาดูอีกหนึ่งแผนผังค่ะ
ที่ตำรวจนำมาแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนวันนี้นะคะอืม
อีกหนึ่งแผนผังนี่ค่ะคือพยานหลักฐานค่ะ
พยานหลักฐานสำคัญที่เจอที่ถูกทำลาย
ไล่เรียงไปเลยนะคะพยานหลักฐานสำคัญก็จะไล่ไปเลยนะคะ
อันดับแรกที่บอกว่าเอ๊ะเหมือนคนร้ายเนี่ยพกมีดหรือเปล่า
มีมีดสั้นอยู่หรือเปล่านี่ค่ะไม่ใช่มีดนะคะ
เป็นพวงกุญแจที่อยู่ในมือซ้ายระหว่างก่อเหตุนะคะ ครับ
ส่วนทองอันนี้ก็ย้ำเหมือนเดิมทองที่คนร้ายชิงมาแล้วเอาไปซ่อน
แล้วไปเจอที่หลังคาโรงจอดรถที่บ้านในตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลบบุรี
อันนี้คือทอง ส่วนปืนเป็นปืนของพ่อของนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาปืน
ก็ไปเจอที่บ้าน ในตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลบบุรีนะคะ
บ้านคนละหลังแต่ก็เป็นบ้านของพ่อแม่ของนายประสิทธิชัยนี่แหละ
รองเท้าค่ะ รองเท้ากับกระเป๋าเป้ที่ใช้ในการก่อเหตุ
นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาบอกว่าเผาทิ้งข้างห้องน้ำ
ในโรงเรียนที่เขาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็มีหลักฐานตรงนี้นะคะ ส่วนท่อเก็บเสียงปืนหรือว่าปลอกลดเสียงปืนเนี่ยค่ะ
แต่อันนี้ยังไม่เจอครับยังไม่เจอแค่ชิ้นเดียวคืออันนี้นะคะตำรวจ
ปลอกกระสุนมันก็ตรงกับกระสุนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานตามจุดต่างด้วยนะคะ
โรบินสันลบบุรีไปจนถึงบ้านผู้ต้องหาค่ะ
ซึ่งเป็นเส้นทางที่ผู้ต้องหาใช้หลบหนีผู้ต้องหาแวะทิ้งหลักฐานตามจุดต่างๆตามป่าย่าข้างทางนะคุณผู้ชม
ที่เราสงสัยไงว่าเอ๊ะเขาจะเปลี่ยนชุดหรือเปล่าจะเปลี่ยนรถจักรยานยนต์หรือเปล่า
ทิ้งหลักฐานระหว่างทางอะไรเอาไว้ยังไงบ้าง
จุดแรกที่นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาแวะทิ้งนะคือทิ้งหมวกไหมพรม
หมวกก่อนนะคะแล้วไปทิ้งถุงมือสีดำ
แต่เจ้าหน้าที่เขาเจอแค่ข้างขวาข้างเดียวข้างซ้ายไม่เจอ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ต่อไป ไปทิ้งเสื้อค่ะ เสื้อแขนยาวสีดำ ครับ
ต่อด้วยกางเกงลายพรางถอดทิ้งทีละชิ้นทีละชิ้นไล่ไปตามทางนะคะ

พยานหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดจากการสืบสวนของตำรวจ
นี่แหละค่ะคือทั้งหมดทั้งมวลที่ตำรวจเขาไล่เรียงมา
ก็ขี่จักรยานยนต์หลังจากก่อเหตุก็กลับเข้าบ้าน
คือเอาจักรยานยนต์ไปคืนพ่อตาที่บ้านพ่อตา
ก็เหมือนกับทุกคดีนะที่สุดแล้วคนร้ายก็ทิ้งพยานหลักฐานเอาไว้
คือพอมาดูวันนี้เนี่ยนะคุณเข็มมาสอน
มันก็ไม่ใช่น้อยนะหลักฐานต่างที่คนร้ายทิ้งเอาไว้นะ
นายประสิทธิชัยเนี่ย เพียงแต่ว่าในช่วงแรกแรกตำรวจอาจจะไม่อยากให้ข้อมูลกับนักข่าว เขาไม่อยากบอกเรา
ผู้ชม คนร้ายก็ดูอยู่ ถูกต้อง ท่านผบตรถึงบอกคุณเขียนสอนว่ามันไปชายแดนแล้ว ใช่ไหม จริง คนร้ายก็รู้ทันหมด
ทุกผู้ชมครับทีนี้นะครับหลังจากที่ท่านได้ฟังการแถลงข่าวนะฮะ
ของตำรวจแล้วนายประสิทธิชัยนะครับ
ก็ได้ให้ข้อมูลเปิดปากมาทางสายโทรศัพท์นะครับ
วันนี้ตลอดทั้งวันนะฮะความจริงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
ก็มีรายงานข่าวว่าเจ้าหน้าที่จะพานายประสิทธิชัย
ไปชี้จุดไปทำแผนอะไรบ้างนะครับ
แถลงข่าวบ้างหลังจากที่ ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
เปิดใจทางโทรศัพท์แล้ว
ก็ไม่ได้พาไปแถลงไปชี้จุด
หรือว่าทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่คุมตัวไปฝากขังที่ศาลทันทีเลยนะครับ
ที่สารอาญารัชดาพิเศษนะฮะ

ก็เพราะว่าตอนนี้โอนคดีจากลบบุรีมาที่กองปราบรามแล้วนะครับ
สำหรับคดีที่นายประสิทธิชัยก่อเหตุเอาไว้ที่ลบบุรี
ในการกราดยิงจนคนเสียชีวิตไปสามศพ

ท่านที่ติดตามข่าวมาตลอดตั้งแต่เมื่อวานก็จะเห็นว่านี่คือชุด

วันนี้คุมตัวนายประสิทธิชัยเขาแก้ว
ผู้ต้องหาคดีสำคัญไปฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษนะครับ
นี่ฮะประมาณบ่ายสามนะครับ
ตอนที่คุมตัวออกไปนะฮะ
เดี๋ยวดูนะฮะช่วงนั้นนักข่าวก็พยายามจะสอบถามอยู่นะครับ
นี่เป็นตอนที่เจ้าหน้าที่พามาตรวจร่างกายก่อนค่ะนะ
ก็พยายามจะสอบถามแล้วฮะแต่ว่านายประสิทธิชัยเองก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับ

ชุดฮานุมานของกองปราบรามหกนายก็คุมตัวนายประสิทธิชัย
ไปที่สารอาญารัชดานะครับ
เพื่อฝากขังผลัดแรกนะครับ

ใช้เวลาสักสิบนาทีจากกองปราบ
ก็ไปถึงสารอาญาถนนรัชดาพิเศษนะครับ

แล้วก็ ตรวจต่างนะฮะ

ขณะที่ใช้เวลาอยู่สักไม่นานนะฮะ

ในการที่จะทำตามขั้นตอนแล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาล
สารอนุญาตให้ฝากขังตามคำร้องได้นะครับ
เป็นการฝากขังครั้งแรกเป็นเวลาสิบสองวัน
ตั้งแต่ยี่สิบสามมกราคมถึงสามกุมภาพันธ์
จากนั้นเจ้าหน้าที่รัชธรรมก็มารับตัวต่อ
นะครับนำตัวนายประสิทธิชัย
คุมขังไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะฮะ
ก็ออกไปประมาณสี่โมงเย็นนะครับ
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
นายกริจกระแสทิพย์เปิดเผยว่า
หลังจากที่ทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ได้รับตัวนายประสิทธิชัยเข้าเรือนจำแล้ว
ได้พาไปทำประวัติผู้ต้องขังใหม่
ถ่ายรูปพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจร่างกาย
มีนักจิตวิทยามาพูดคุยประเมินสภาพจิตใจ
เบื้องต้นก็ไม่มีโรคประจำตัวนะครับจากการตรวจร่างกายปกติดีนะครับ
ก็ให้ทานอาหารมื้อแรก นายประสิทธิชัยก็กินข้าวสวยกับแกงเขียวหวานไก่
แล้วก็ผัดฟักไก่ใส่ไข่ นะฮะ
ส่วนนายประสิทธิชัยนะครับ ก็จะไปอยู่ที่แดนแรกรับก่อนนะครับ
เป็นห้องควบคุมหมายเลขสิบเอ็ดนะเรือนจำจะจัดเจ้าหน้าที่คอยตรวจตราอย่างเข้มงวด
มีผู้ต้องขังช่วยงานอยู่สองคนนะครับเป็นนักโทษชั้นดีอายุประมาณสามสิบปี
ก็จะดูแลนายประสิทธิชัยในฐานะผู้ต้องขังใหม่นะฮะ
เนื่องจากวันแรกที่มาอยู่ช่วงแรกที่มาอยู่อาจจะมีความเครียด
ก็ต้องป้องกันหลายอย่างทั้งอาจจะเครียดจากการคิดสั้น
ฆ่าตัวตายอ่าเพราะมันเคยมีอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าหรืออาจจะถูก
ผู้ต้องขังที่อยู่แดนแรกรับเหมือนกันบางคนก็อาจจะรู้ข่าว ว่า
ก่อคดีไว้ขนาดนี้เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ก็เลยต้องมีคนที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย เอาเป็นว่า
ฝากขังเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการที่จะดำเนินคดี
ตามขั้นตอนต่างก่อนส่งฟ้องอายการเนี่ย
ระหว่างนี้ก็จะคุมตัวไว้ในเรือนจำไปก่อน
นี่ก็คือความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันของวันนี้
ที่เป็นใจความหลักนะคะ
แต่ว่าทีมข่าวของเราอยากจะย้อนให้คุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อวาน
ครับตั้งแต่จับตัวนายประสิทธิชัยได้
เพราะว่าตามแผนผังที่ตำรวจนำมาแถลงข่าว
บอกว่านายประสิทธิชัยค่อยทำลายหลักฐานไปเรื่อยทีละจุดทีละจุด
หมวกทิ้งถอดถุงมือทิ้งถอดเสื้อทิ้งเนี่ย
เดี๋ยวเราขยายความเพิ่มเติมค่ะว่าเขาไปทิ้งอะไรไว้ตรงไหนยังไงบ้าง
อันนี้คือภาพเมื่อวานนะครับ เมื่อวานค่ะที่ถูกรวบตัวนะคะ
ไล่ดูนะคะพอเมื่อวานเนี่ยตำรวจรวบตัวนายประสิทธิชัยได้นะคะ
ก็พาไปชี้จุดทิ้งของกลาง
เริ่มจุดแรกค่ะ นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาให้การว่า
เอาเสื้อผ้าที่ใส่วันก่อเหตุไปทิ้งไว้ที่ป่าย่าข้างทาง
นี่ไปทิ้งอยู่ใกล้ใกล้กับซอยโยธาธิการลบบุรี
ตำบลโกโกอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีค่ะ นี่ค่ะเจอเสื้อของกลางจริง
ทั้งเสื้อและกางเกงนี่คือหลักฐานสำคัญนะคะ
พอสอบปากคำนายประสิทธิชัยนายประสิทธิชัยบอกว่า
หลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์เอาทองที่ชิงมาได้
โยนทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานบางระจันทร์ที่จังหวัดสิงห์บุรี ครับ
ตำรวจก็เอาตัวมานะ เอาตัวนายประสิทธิชัยมาชี้จุดนะ
แล้วก็ให้ชุดประดาน้ำลงไปงมหาหลักฐานเพิ่ม
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปควบคุมด้วยตัวเองเลยนะคะ
เขาอ้างว่าพอทิ้งทองเสร็จขี่รถจักรยานยนต์ไปที่โรงเรียนในจังหวัดสิงห์บุรี
เอารองเท้าไปเผาทำลายหลักฐานอืม
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปคืนพ่อตาที่บ้านพักตำรวจ
แต่การค้นหาของกลาง ในแม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานบางรจันทร์
ยกเลิกไปในตอนเย็นเขาหากันทั้งวันนะคุณผู้ชม ครับ
จะมารู้ก็คือตอนสองทุ่มเมื่อวานภรรยาของนายประสิทธิชัย
บอกว่าทองของกลางอยู่ที่หลังคาโรงรถที่บ้านพ่อแม่ในจังหวัดลพบุรี
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวนายประสิทธิชัยไปตรวจค้นนะคะ สรุปแล้วก็เจอจริงๆ
นี่ฮะเมื่อคืนนี้ไปตรวจค้น ทองเนี่ย ซ่อนอยู่ที่โครงหลังคาที่จอดรถค่ะ
ใส่เอาไว้ในถุงเท้า มัดยางสีม่วง
เจ้าหน้าที่ต้องใช้บันไดปีนขึ้นไป แล้วก็มีเหมือนกับเศษย่า
ยัดยัดยัดเอาไว้อยู่นะคะเดี๋ยวไปดูช่วงเวลาตอนนี้หน่อยค่ะ

บันไดมานี่มานี่ บันไดมาเลย ไม่มีอะไรนะครับ

มาถึงขั้นนี้ไม่ต้องดูแล้วครับ ตรงไหน ที่นู่นนะ
ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน นั่นนะครับ ตรงนี้นะตรงนี้นะ
เลยครับพี่ ดึงหญ้าออก
เขี่ยได้อยู่นะ โอ้โหเอาไม้เขี่ยเลย

ขาวไม่กระดาษขาว ไม่ต้องครับ เดี๋ยวว่ากลางครับ ถอยบันไดแล้วก็ลุกขึ้นสูง ไปหลังออกมาอีกหน่อย วาง
กระดาษขาว ไม่ขยับบันไดออกมา ไปนะ จะได้จะได้วางให้ให้
บรรจุอยู่ในถุงเท้าสีดำนะครับ

ภายในนะครับ มีสร้อยทอง
นะครับ จำนวน อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนับเลยเนาะ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำทองที่เจอมานับนะคะสามสิบเอ็ดเส้น
สรุปแล้ว นายประสิทธิชัยผู้ต้องหา ครับ
ไม่ได้เอาทองไปทิ้งแม่น้ำอืมนี่ค่ะก็ตำรวจก็เลยมองว่าเอ๊ะ
นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาก็ให้การโกหก หลายอย่างเหมือนกัน
ให้การวกไปวนมาหลายอย่างเหมือนกันหลังจากถูกจับตัวเมื่อวานนะคะ
ทีนี้ค่ะตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
หน่วยปฏิบัติการพิเศษฮนุมานกองบังคับการปราบราม
ก็คุมตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาขึ้นรถตู้
ออกจากกองกำกับการท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรี
ก็ไปที่ใต้สะพานที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
ที่บอกว่า เอาทองไปทิ้งตรงนี้แล้วก็เอาท่อเก็บ เก็บเสียงอะ

ทองไปเจอที่บ้านแล้วแต่ท่อเก็บเสียงมันยังไม่เจอ

ตีสี่ค่ะตำรวจนำตัวนายประสิทธิชัยไปที่กองบังคับการปราบราม
เตรียมห้องควบคุมตัวเอาไว้มีกล้องวงจรปิดอยู่ในห้องด้วยนะคะ
ก็ติดกล้องเพิ่มไปอีกสองตัวเพื่อดูความเรียบร้อย
ตำรวจก็สอบปากคำเพิ่มนำตัวเข้าห้องควบคุมตัว
ในห้องก็เป็นพื้นโล่งไม่มีเตียงนอนนะคะ
ก็มีแค่สุขภัณฑ์สำหรับขับถ่ายชำระร้างร่างกายค่ะ
ไม่มีผู้ต้องหาคนอื่นมีนายประสิทธิชัยคนเดียว
ตำรวจเฝ้าอยู่หน้าห้องขังอย่างใกล้ชิดนะคะ
แล้ววันนี้ช่วงสิบโมงกว่าก็มีการต่อสายโทรศัพท์
เพื่อที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ผ่านทางการแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษนะฮะ
ก่อนถูกส่งตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีนี้เรื่องของปืนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่าเขามีความเชี่ยวชาญเรื่องของการยิงปืนนะครับ
มีข้อมูลจากตำรวจนะครับที่มีพยานยืนยันว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาไปซ้อมยิงปืนนะครับ
ที่บ้านของพยานคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะฮะ
แล้วก็ไปพบปลอกกระสุนปืนแปดสิบเอ็ดปลอกนะครับ
เริ่มจากผู้ต้องหาไปติดต่อคนที่เป็นพยานเนี่ยนะฮะ
แล้วพยานก็ให้ไปตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนปีหกสองนะครับ
พยานก็เป็นคนเอาให้ไปเช่นกันนะฮะ
หลังจากที่ไปสั่งซื้อมาจากโรงงานแห่งหนึ่ง

ท่อเก็บเสียงนี้เนี่ยโรงงานเขาผลิตหกสิบชิ้นนะครับ
คือถ้าท่านผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิด
หรือว่าที่ตำรวจนำมาแถลงข่าวในวันนี้เนี่ยนะครับ
ท่อเก็บเสียงที่ผู้ต้องหาใช้ใส่ไปที่ปืนเนี่ยนะฮะ
แล้วเอาไปก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ตอนที่เป็นข่าวเป็นคดีนี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชม
คุณเขมสอน คนที่เขาเป็นพยานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
คนนี้เขาอยู่ที่กรุงเทพ ค่ะ
เขาบอกว่าพอเขาเห็นข่าวเนี่ยเขาจำได้จากอะไรรู้ไหม

เขาจำได้ว่าเขาใส่ยี่ห้อนี้ลงไป
ไปสั่งโรงงานโรงงานหนึ่ง ที่ปฐุมธานีเนี่ย
ผลิตแค่หกสิบชิ้น เพราะฉะนั้นพอเขาเห็นปุ๊บเนี่ย อืม
เขาจำได้เลยว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นล็อตที่เขาไปสั่งทำนี่
แล้วล็อตนี้ที่เขาสั่งทำก็มีคนสั่งซื้อต่อ
ก็คือวัยรุ่นที่นายประสิทธิชัยบอก
ว่าผมสั่งซื้อมาจากวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับ
เนี่ยตรงนี้คนนี้ที่เขาเป็นคนสั่งโรงงานผลิตหกสิบชิ้น
เขาส่งไปให้กับวัยรุ่นคนนั้นที่อยู่ที่สิงห์บุรีนะครับ
แล้ววัยรุ่นคนนั้นที่อยู่ที่สิงห์บุรี
ก็เอาไปขายต่อให้กับนายประสิทธิชัย
เนี่ยฮะตำรวจเขาต่อจิ๊กซอแบบนี้ครับ
ขณะที่นายประสิทธิชัยเองนะครับ
ยังเดินทางไปที่บ้านของคนที่เป็นพยานให้ตำรวจ

ยิงไปแปดสิบเอ็ดนัดนะตำรวจก็ได้หลักฐานหมดนะครับ
ปลอกกระสุนปืนที่ไปซ้อมแปดสิบเอ็ดปลอกนะครับ
เอาไปเปรียบเทียบกับปลอกกระสุนปืนที่
ที่เกิดเหตุนะครับสิบสี่ปลอกนะครับ
ก็ตรงกันนะฮะเพราะฉะนั้น
เรื่องของปืนนะครับเรื่องของอ่ากระสุนปืนนะ
การสั่งซื้อการเตรียมการการฝึกซ้อม
มันสามารถเป็นหลักฐานยืนยัน
พฤติกรรมของนายประสิทธิชัยได้หมด
ตามที่ตำรวจบอกคุณจะให้การยังไงก็ได้
วกไปวนมากลับไปกลับมา
บอกหมดบอกไม่หมดก็แล้วแต่
แต่พฤติกรรมและวัตถุพยานหลักฐานต่าง
มันยืนยันได้หมดว่าคุณไปก่อเหตุอะไรไว้

ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลจากแหล่งข่าวด้วยนะคะ นะครับ ครับ
ที่ยืนยันว่านายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ยชอบยิงปืนมาก
คือในช่วงประมาณหนึ่ง สอง หนึ่งถึงสองเดือนอะ
จะต้องไปซ้อมยิงปืนที่สนามกีฬายิงปืนเป็นประจำ
สนามที่เลือกไปใช้บริการไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องไปใช้บริการสนามกีฬายิงปืนที่ไหนเป็นพิเศษ
แต่แหล่งข่าวบอกว่าแต่ละครั้งที่ไปซ้อมยิงปืนเนี่ยนะคะ
นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาใช้เงินประมาณครั้งละ สองสามพันบาทเลยนะ
เพราะว่าต้องซื้อลูกกระสุนปืนนะคะเวลาไปซ้อมอะ
ซ้อมยิงทีจ่ายเงินสองสามพันนะ
แต่เขาบอกเขามีปัญหาเรื่องเงินนะแต่ไปซ้อมบ่อย
ซ้อมยิงทีไรจ่ายเงินครั้งละสามพันเอาสตางค์มาจากไหน
มีข้อมูลจากสนามกีฬายิงปืนจอมพลปพิบูลสงคราม

ว่านายประสิทธิชัยเคยไปซ้อมยิงปืนที่นี่แต่ไม่ได้ไปบ่อยค่ะ
ไม่ได้เป็นสมาชิกของชมรมกีฬายิงปืนที่นี่นะคะ
ครั้งล่าสุดที่เคยเห็นไปซ้อมยิงปืนเห็นซื้อลูกกระสุนปืนชนิดลูกจริง
ครั้งละประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นัด
ยิงปืนแต่ละครั้งก็ตกครั้งละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาท
โดยประมาณนะคะเพราะว่าลูกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอ
จะมีราคากล่องละ ห้าร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแล้วแต่ยี่ห้อของลูกกระสุนปืน
อาวุธปืนที่นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเอาไปฝึกซ้อมยิง
คาดว่าก็คือปืนที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะ
คุณผู้ชมเอาไปซ้อมยิงในสนามก่อนซ้อมทีสองสามพันแล้วไปบ่อยด้วย
นี่นะฮะโอ้โห
ท่านผู้ชมครับที่นายประสิทธิชัยได้สารภาพถึงมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะบอกว่ามีเรื่องของปัญหาส่วนตัวกับปัญหาการเงินนะครับ
นายประสิทธิชัยนะฮะก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
ในการที่จะพูดสับขาหลอกเจ้าหน้าที่
เอาทองไปทิ้งน้ำแล้วก็หาไม่เจอเนี่ย
หรือว่าดูแล้วจากพฤติกรรมหรือว่าการพูดของเขาก็ไม่รู้ว่าพูดจริงไม่จริงบอกหมดไม่หมดอะไรยังไง
แท้จริงแล้ว นายประสิทธิชัยคนนี้นะครับที่เคยเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียน

เป็นคนยังไงกันแน่นะครับนิสัยใจคอเป็นคนยังไงนะครับ
ทำไมถึงก่อเหตุโหดเยี่ยมได้ขนาดนี้นะครับ
มีผู้ที่ใกล้ชิดกับครอบครัวของนายประสิทธิชัยคนหนึ่ง
เขาให้ข้อมูลกับเรานะครับให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าเขาเนี่ยเห็นนายประสิทธิชัยมาตั้งแต่ยังเล็กเลยนะ
ตอนนี้ที่ก่อคดีเนี่ยอายุสามสิบเก้านะครับ
พ่อแม่ของนายประสิทธิชัย พ่อเนี่ยเป็นตำรวจนะ
แม่เป็นครูเกษียณแล้วทั้งคู่นะครับ
มีน้องสาวเป็นบุคลากรทางการแพทย์อยู่ที่ลบบุรี

นี่เขาให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลกับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
โดยบอกว่าครอบครัวนี้เขาเป็นครอบครัวข้าราชการนะครับ
แล้วพ่อกับแม่ของนายประสิทธิชัยก็ยังมีบ้านอีกหนึ่งถึงสองหลังที่ปล่อยให้เช่า
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีปัญหาเรื่องการเงินขัดสนเงินทองไหม
ถ้าโดยครอบครัวแล้วไม่มีแน่ นะฮะ ค่ะ
แต่โดยส่วนตัวนายประสิทธิชัยจะไปใช้เงินฟุ่มเฟือยจะไปทำอะไรยังไงอีกหรือเปล่าเนี่ย

ตั้งแต่เด็กนายประสิทธิชัยไม่เคยลำบากเลย

ก็ถือว่าเป็นเด็กดีนิสัยดีน่ารักคนนึงนะครับ
หลังจากเรียนจบภาระศึกษาก็มาเป็นครูนะ
ดูแล้วอนาคตก็น่าจะไกลในสาขาอาชีพนี้
เพราะว่าจากครูอัตราจ้างก็สอบบรรจุราชการครูได้เมื่อปี๕๓
ทำงานมาได้แค่นี้ครับประมาณไม่ถึงสิบปี
จากห้าสามมาหกสองปีที่แล้วเนี่ยสามารถสอบเป็นผู้มนวยการโรงเรียนได้
อายุเพียงแค่สามสิบแปด สามสิบเก้าปีเท่านั้น
นิสัยแล้วก็อัธยาศัยดีไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมงานมีแต่คนรัก
อันนี้แหล่งข่าวเราบอกนะครับทำงานกับผู้บังคับบัญชาก็ดี
นี่ภาพตอนเด็กเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่ภาพตอนทำงานนะครับ
แต่แหล่งข่าวคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ไอ้ที่พูดพูดมาทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือข้อดีแต่ถามว่าข้อเสียมีไหมมีเพราะเป็นคนเจ้าชู้ นะฮะ
ผู้ต้องหาเป็นคนเจ้าชู้คบซ้อนผู้หญิงหลายคนมีผู้หญิงผัวพันหลายคนตั้งแต่โตเป็นนุ่มแล้วทำงานนะฮะ
ทั้งแบบเห็นและไม่เห็นนะครับแล้วก็บอกว่าตกใจมากที่รู้ข่าวว่านายประสิทธิชัยถึงขั้นก่อเหตุฆ่าคนยิงคนเพื่อไปชิงทองนะครับ
แต่ก็เชื่อว่าทางครอบครัวไม่น่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการกระทำนะครับ ซึ่งรู้สึกเสียดายอนาคตมากนะฮะ
เพราะว่าพ่อกับแม่ของนายประสิทธิ์ชัยเองตอนนี้ก็เสียใจมากเช่นกันเช่นกันของการกระทำของลูกชาย

พ่อแม่ก็มีฐานะมีรับราชการทั้งคู่
ก็ส่งเสียลูกเรียนจนลูก ทั้งสองก็รับราชการ
ส่วนตัวพอก๊อฟก็เรื่องของการทำงาน
ก็ถือว่าเป็นคนหนุ่มที่น่าจะมีอนาคตที่ไกล
เพราะว่าในสายครูเนี่ยนะจากครูแล้วก็มาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย
แล้ววัยขนาดนี้ ถือว่า ไปได้ไกล
อัธยาศัยดีแล้วก็โดยเฉพาะกับผู้บังคับบัญชาเนี่ย
เขาให้ความร่วมมือดีสนับสนุนงานในระดับเขตพื้นที่เนี่ยดี
การทำงานไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชา
จะขออะไรมาเนี่ยเขาก็ยินดี
พอก๊อฟนี่เป็นคนเจ้าชู้ไหมครับ
เท่าที่รู้มาก็ ก็มีครบซ้อนหลายคนนะ

น่าจะคบหลายคนอยู่มีผู้หญิงหลายคนนะฮะ
ตั้งแต่เขาเริ่ม เป็นนุ่มขึ้นมาเนอะ
เริ่มทำงานขึ้นมาอะไรมาก็
ทราบว่ามีผู้หญิงหลายคนที่มาเข้ามาในชีวิตเขา
อ่าเนี่ยฮะก็อย่างที่แหล่งข่าวคนนี้บอกกับผู้สื่อข่าวของเราอะ
โดยพื้นฐานครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยตามไปถึงบ้านเลยนะคะ
ไปถึงบ้านของพ่อแม่ของนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาค่ะ
ก็วันนี้บ้านปิดนะคะ ประตูล็อกนะคะนี่ค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป ครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนะคะ
เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่มาค้นบ้านเมื่อวันก่อน
ก็ไม่เจอพ่อกับแม่ของนายประสิทธิชัยที่บ้านหลังนี้อีกเลย

แต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านของครอบครัวค่ะอยู่กันสี่คน
มีพ่อมีแม่ มีตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาแล้วก็มีน้องสาว
ว่าหลังจากนายประสิทธิชัยแต่งงานไปเมื่อสองปีก่อนก็ไม่ค่อยได้กลับมาที่บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งแต่เด็กๆที่นายประสิทธิชัยเติบโตมาที่นี่เพื่อนบ้านบอกว่าก็เป็นเด็กน่ารักนิสัยดีร่าเริงเป็นเด็กตั้งใจเรียน ครับ
เรียนเก่งไม่ได้มีนิสัยเกเรพอโตก็มีการงานที่ดี
เป็นครูในเมืองลบบุรีไปเป็นใหญ่เป็นโต
ไปเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ
แล้วก็เนี่ยย้ายไปอยู่ข้างนอกไปแต่งงานอยู่กินกับภรรยาบ้านหลังนี้
ก็เลยไม่ค่อยได้มา ภรรยาหรือครูปอยก็เจอสองสามครั้ง
เป็นคนดีนิสัยดีเหมือนกันอันนี้เพื่อนบ้านบอกนะคะ
เพื่อนบ้านบอกแปลกใจแปลกใจจริงที่นายประสิทธิชัยก่อเหตุนี้
ก็เพราะว่าคือบ้านพ่อแม่เขาฐานะดีนะ บ้านมีสตังค์นะคะ
มีเงินมีทองอยู่กินกันแบบปกติไม่มีปัญหาอะไรเลย
รู้เรื่องเนี่ยช็อกมากไม่คิดว่าคนร้ายคือนายประสิทธิชัย
เด็กข้างบ้านที่เราเคยรู้จักอะค่ะ เป็นข้าราชการก็พอพอมีอะนะพอมีพอกินนะ คือแบบข้าราชการก็คงไม่ได้รวยเท่าไหร่ละ มีพอมีพอกินดีเขาก็รักเด็กดี รักเด็กก็ดีเป็นกันเองดี คือว่าที่ดูข่าวอะไรเนี่ยผม
ก๊อฟเนี่ยจะเป็นคนไปนั่นอะไรไม่ไม่ได้คิดเลย ไม่ได้อยู่ในความคิดเลยคิดว่าจะเกิดที่อื่นมากกว่า ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าด้วยการใช้ชีวิตหรือว่าเงินทองส่วนตัว
ถ้าอย่างที่ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหก็คบผู้หญิงหลายคนมากหน้าหลายตา
ใช่ไหมใช้ของแพงยิงปงยิงปืนอะไรอย่างเงี้
มันก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นอะนะฮะอ่ารถนี่ก็ขับบีองบีเอ็ม
ก็มีคำถามว่าทำไมต้องยี่สิบสี่มกราคมนะครับ
มีข้อมูลว่า ยี่สิบสี่ มกราคมก็คือวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นายประสิทธิชัยที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย

เขาจะต้องไปทำโครงการมอบเครื่องสีข้าวขนาดเล็กให้กับโรง
เรียนค่ะ คุณผู้ชมคะยังมีประเด็นให้ตามกันต่อค่ะกรณีนาย
สิทธิชัยผู้ต้องหากราดยิงชิงทองที่ลบบุรีเนี่ยนะคะ
คือหลายคนสงสัยเราเล่าไปแล้วว่าโอ้โหชีวิตเขาดีครับพ่อ
แม่ทำงานดีพ่อเป็นอดีตตำรวจแม่เป็นครูน้องสาวเป็นเพ
สัชกรตัวเองเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนที่สิงห์บุรีมี
เงินมีทองทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไป
คุยกับคนที่เคยทำงานร่วมกันกับผู้ต้องหาที่โรงเรียนที่
ผู้ต้องหาเคยเป็นผู้มนุยการอยู่นะคะ ทางโรงเรียนก็บอก
ว่าคือโอ้โหไม่เชื่อจริง ว่านายประสิทธิชัยคนนี้จะเป็น
ผู้ต้องหาก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้นะทีมข่าวของเราไป
คุยกับผู้ปกครองของเด็กนักเรียนเลยนะของที่เขาเรียนอยู่
โรงเรียนเนี้ยที่นายประสิทธิชัยเคยเป็นผอเขาบอกว่าโอ้ยตอน
เคยเจอกันเนี่ยนะเป็นคนดีมากรักเด็กนักเรียนทุกคน หลัง
เกิดเหตุนี้หลังจากเป็นข่าวเนี่ยผู้ปกครองของเด็กนัก
เรียนถามนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาด้วยนะ ว่าเออเห็นข่าวไหม
คราวเนี้ยตำรวจจับคนร้ายได้หรือยังก็ไม่รู้ นายประสิทธิชัยยัง
พูดคุยกับผู้ปกครองของเด็กนักเรียนอยู่เลยอะครับแต่พอสุดท้าย
แล้วตำรวจจับอ้าว คือนายประสิทธิชัยคือผอโรงเรียน
เลยนะคะส่วนที่บอกว่าสาเหตุเป็นเรื่องเงินเนี่ยก็อาจจะ
เป็นเพราะว่าใช้ชีวิตแบบหรูหราแต่ผู้ปกครองของเด็ก
บอกว่าถ้ามีปัญหาเรื่องเงินจริงมันมีทางออกอย่างอื่นนะ
มันไม่ถึงขั้นต้องไปกราดยิงชิงทองนะ
ขายทิ้งสิอืมขายไปสิจะได้ไม่ต้อง
เออมีภาระมีหนี้สินปรึกษาครอบครัวสิ
คุณพ่อคุณแม่ก็มีสตางค์น้องสาวก็การงานดี
ทำไมถึงมาทำแบบนี้นะคะ ตัวผู้ปกครองของเด็กนักเรียนคนนี้บอกว่าก่อนที่ตำรวจจะจับตัวนายประสิทธิชัยอะค่ะมีตำรวจนอกเครื่องแบบ
ที่ อยู่ที่โรงเรียนนี้เป็นสัปดาห์แล้วนะคะ เป็นสัปดาห์แล้วแปลว่า ครับ
ตำรวจเขาล็อกเป้าเอาไว้นานแล้วนะคะเธอก็บอกว่าไม่ได้เอกใจอะไร
คิดว่าเออไปตรวจตราเรื่องของยาเสพติด แล้วมีเฮลิคอปเตอร์ไปวนดูด้วยนะคะ
อ่าก่อนจะจับเป็นอาทิตย์นะครับตำรวจเขาล็อกเป้าเอาไว้อะค่ะ
นายประสิทธิชัยเคยเอาปืนอัดลมไปยิงนกพิราบในโรงเรียน
เพราะว่านกไปเกาะตามต้นไม้ตามอาคารเรียน เนี่ย อืม
นายประสิทธิชัยเอาปืน อัดลมไปยิงถึงในโรงเรียนแบบนี้ค่ะ
ผู้ปกครองนักเรียนบอกว่าก็แปลกใจเหมือนกัน
แต่ไม่ได้คาดคิดไงว่าจะเป็นคนโอ้โหโหดเยี่ยมอะไร ไล่นกนายนกพิราบ เพราะว่านกพิราบแถวนี้มันเยอะแล้วเวลามันขี้ทีมก็เต็มห้องเรียน
แกก็เป็นคนอัธยาศัยดีนิสัยดีเอาตามที่เราเห็นอะ
พอก็ไม่น่าไปทำอย่างนั้นหรอกฐานะทางบ้านเราก็ดี
คุยกับพ่อกับแม่ไปเลยขอขายรถคันหนึ่งใช้หนี้ดีกว่า
จบไหมอ่าแต่ไปยิงคนตายเนี่ยแล้วเป็นคดีเนี่ย
แต่ถ้าเกิดอยากตายแล้วทำไมไม่เอาปืนยิงตัวเองไปเลย
ไม่ต้องมาสร้างให้คนอื่นเขาเดือดร้อนชีวิตแกหรูหลา
อย่างว่าเนอะคนมันติดหรูอะถ้าคนเราติดหรู
มันก็จะประมาณนั้นมันคิดไม่ได้ไง
คืออันนั้นมันจะต้องขายไม่ได้ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้โรงเรียนที่นายประสิทธิชัย
ผู้ต้องหาเคยเป็นผู้มนุยการโรงเรียนอยู่เนี่ยนะคะเขาปิดการเรียนการสอนสองวันนะคะ
เพื่อให้ดูเรื่องของสภาพจิตใจของน้องนักเรียน
หรือว่าคุณครูที่เคยร่วมงานนะคะโดยเฉพาะเด็กนักเรียน
บางทีเด็กนักเรียนตกใจไงสะเทือนใจเด็กแล้ว
เด็กอยู่แต่เขาก็รับรู้ข้อมูลข่าวสารได้ ก็กลัวจะกระทบจิตใจเด็กให้หยุดเรียนก่อนครับ
ผู้ปกครองเด็กนักเรียนก็เลยบอกว่าเป็นห่วงเหมือนกัน
การสอบของเด็กเด็กนะคะทีนี้ค่ะประเด็นที่ว่า
นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ยให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ระหว่างการแถลงข่าว
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอะบอกว่าโอ้จะมอบตัวอยู่แล้ว ครับ
ตั้งใจจะมอบตัวยี่สิบสี่มกราคม คนก็สงสัยเหมือนกันว่า
ทำไมต้องยี่สิบสี่มกราคม แล้วมั่นใจได้ยังไงว่า นั่นน่ะสิ
ช่วงระหว่างทางก่อนจะถึงยี่สิบสี่มกราคมจะไม่ถูกจับก่อน
ทำไมต้องเออตั้งเป้าว่าเดี๋ยวจะไปมอบตัวยี่สิบสี่มกราคมอืม
ประหลาดใจมากเดี๋ยวเรามีคำตอบว่าเอ๊ะยี่สิบสี่มกราคม
มันมีกิจกรรมอะไรเขาบอกว่าเขาติดงานกิจกรรมของโรงเรียนใช่ไหม
ครับ คือช่วงบ่ายวันนี้นะคะนายวัลลบสงวนนาม
ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ที่โรงเรียนนะคะให้กำลังใจครูดูสภาพจิตใจของครูของนักเรียนนะคะ
เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยค่ะกำลังจะถูกยุบด้วยนะคะ
ครับ เพื่อไปรวมกับโรงเรียนอื่นเพราะว่ามีนักเรียนแค่ห้าสิบสองคน
อาจจะทำให้นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเครียด เพราะว่าจะถูกแขวนจากตำแหน่งผอ.
ทีนี้นายวัลลบก็เลยบอกว่าโอ้โหถ้าเป็นประเด็นนี้เนี่ยนะ
มันไม่จริงหรอกมั้งเพราะยังมีตำแหน่งมีสถานที่อื่นรองรับ
ตามกำหนดวันนี้ก็คือวันที่นายประสิทธิชัยนัดประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เรื่องการยุบโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ ยี่สิบสามมกราคมนี้นะ
ใช่วันนี้เขามีประชุมนายประสิทธิชัยบอกว่า
ติดกิจกรรมของโรงเรียนห่วงเรื่องงานเลยกะจะมอบตัวยี่สิบสี่
เพราะคนก็มองว่าจะส่วนหนึ่งความเครียดหรือว่าความเกรี้ยวกราด
ไปก่อเหตุยิงคนเพื่อจะชิงทองเนี่ยเพราะเครียดเรื่องโรงเรียนจะถูกยุบหรือเปล่า
แต่มันแต่ท่านท่านวันลบบอกว่าโอ้โหไม่ใช่เรื่องนี้ไม่มีทาง
เพราะว่า มันมีทางอื่นเยอะแยะที่จะเป็นทางออกสำหรับการยุบโรงเรียนขนาดเล็ก มันไม่ใช่
แล้วก็ยี่สิบสี่มกราคมนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาก็ ครับ
มีโครงการจะมอบเครื่องสีข้าวขนาดเล็กให้กับโรงเรียนเป็นโครงการให้เด็กนักเรียนได้ใช้งาน
หารายได้เสริมเรียนรู้การสีข้าว เงินที่ใช้ในโครงการก็มาจากครูที่เกษียณ ครับ
อืม ครับ มอบให้ คุณผู้ชมก็สงสัยว่าโอ้โหคุณก่อเหตุสักขนาดนั้น
กราดยิงคนตายไปสามศพคนเจ็บไปสี่ชิงทองไปแล้วห่วงงานอืม
ห่วงกิจกรรมที่โรงเรียนเดี๋ยวยังยังยังไม่มอบตัวรอยี่สิบสี่มกราคมเนี่ย เออ ครับ

ทีนี้ถ้าไปดูเรื่องของการใช้ชีวิตของนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
เนี่ยครับ ที่เราไปตรวจสอบมาเนี่ย
พบว่านายประสิทธิชัยกับภรรยานะฮะที่เป็นครูเหมือนกันเป็นครูสาวเนี่ยนะครับ
ลักษณะเหมือนกับพูดถึงเรื่องของทรัพย์สินส่วนตัวกิจกรรมที่ทำนะครับ
ก่อนที่นายประสิทธิชัยจะแต่งงานกับครูที่เป็นภรรยาเนี่ย
เปิดประทุนสีขาวคันนี้นี่
แล้วก็ใช้รถคันนี้ไปถ่ายภาพพรีเวดดิ้งด้วย

โรงเรียนที่สิงห์บุรีที่เป็นผอนะครับ
เป็นรถคันเดียวกับที่ตำรวจกองปราบ ชุดฮานุมานเนี่ยฮะ ที่ไปดักจับ
แล้วก็รวบตัวได้นะครับซึ่งไปเจอกระสุนปืนยี่ห้อเดียวกับที่ใช้ก่อเหตุกราดยิงชิงทองที่ห้าง
ชนิดเดียวกันเลยอยู่ในรถนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีบีเอ็มอีกคันนึงนะครับแต่เป็นสีดำนี่เป็นคันของภรรยา
ภรรยาเคยโพสต์ภาพสามีช่วยล้างรถคันนี้ให้นะฮะนายประสิทธิชัยล้างรถให้กับภรรยาอยู่
แล้วก็รถเบนส์สีเทาอีกคันหนึ่งด้วยของภรรยา นี่ฮะภรรยาเขาก็จะค่อนข้างมีตังค์ ค่ะ อืม
นายประสิทธิชัยยังชอบใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยพาภรรยาไปกินไปเที่ยวอยู่ตลอดเวลา
ใช้ของใช้เครื่องแต่งกายแบบแบรนด์เนม อย่างครั้งหนึ่งในวันเกิดนะ ของนายประสิทธิชัย

การใช้ชีวิตติดหรูก็เลยมีคนตั้งข้อสังเกตว่า
หากทรัพย์สินทั้งหมด ไม่ได้มาจากครอบครัวของแต่ละฝ่ายแล้ว
ถ้าไม่ใช่ว่าบ้านรวยกันอยู่แล้วอะพูดตรงตรงอะนะ
จะเป็นฝ่ายภรรยาหรือฝ่ายตัวนายประสิทธิชัยเองก็แล้วแต่เนี่ย
เงินเดือนของราชการ ที่เป็นครูนะฮะหรือว่าระดับผอที่เพิ่งสอบเป็นผอได้ไม่ถึงปีเนี่ย
บวกเงินเดือนครูของภรรยาด้วย จะสามารถใช้จ่ายได้ขนาดนี้ไหมนะฮะ
เราไปดู เรื่องของเงินเดือนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ นายประสิทธิชัยรับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
เมื่อมีนาคมหกสองเดิมก็เป็นครูนะ ก็มีวิทยาฐานะเป็นราชการระดับชำนาญการ
ดังนั้นเงินเดือนของนายประสิทธิชัยนะครับเงินเดือนจะ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย
มีเงินวิทยาฐานะสำหรับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาอีก สามพันห้า
รวมแล้วเงินเดือนเดือนละ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ
เงินเดือนของภรรยาที่เป็นครูบรรจุใหม่ก็อยู่ราว หนึ่งหมื่นห้าพัน
คนก็รวมกันประมาณ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบ นะฮะ
เงินเดือนอาจจะไม่มากแต่ไม่ลำบากแน่นอน
คุณครูหลายท่านก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขได้ใช่ไหมครับ
หนังสืออย่างมีประสิทธิภาพดูแลเด็กได้
แต่การใช้ชีวิตของนายประสิทธิชัยเนี่ยถ้าเราไม่พูดถึงภรรยาเขานะ
อันนั้นก็ว่ากันไปเขาอาจจะมีสตงสตางค์อยู่เนี่ย
นายประสิทธิชัยเองเนี่ย จะมีเงินมีทองในการที่ใช้ชีวิตอย่างหรูหลาแบบนี้ได้ไหม
นะครับนายประสิทธิชัยนะครับ รายรับก็คือเงินเดือน
รายได้ นะเป็นเงินเดือนนะฮะหนี้สินเนี่ยไปกู้เงินจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูยอดหนี้นะครับ
ตั้งแต่มีนาคมสองห้าหกสองคือหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ต้องมีการหักเงินเดือนเพื่อจ่ายสหกรออมทรัพย์ครูทุกเดือน
โดยให้หักเดือนละหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
นายประสิทธิชัยจะเหลือเงินเดือนที่เหลือใช้คือเดือนละหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับ

นี่หักหมดแล้วนะครับหักส่งสหกรณ์หักภาษีหักกองทุนบำเน็ตบำนาญราชการนะครับ
หนี้ก้อนนี้สหกรออมทรัพย์ครูเป็นหนี้ที่กู้ยืมเมื่อปีที่แล้วนะครับ
แล้วก็วางประกันสินเชื่อไว้เก้าแสนบาท
มีครูที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ห้าหกคนค้ำประกันให้นายประสิทธิชัย

คือจะกู้สหกรณ์เนี่ยเขาต้องมีคนค้ำ ค่ะ เป็นเพื่อน หน่วยงานเดียวกันนี่แหละ
ข้าราชการด้วยกันนี่แหละต้องค้ำให้นะฮะสหกรณ์ที่ไหนก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ
แต่ว่านายประสิทธิชัยตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหานะครับ
คดีฆ่าคนตายคดีชิงทองไปอยู่ในเรือนจำแล้ว
แล้วชำระหนี้สหกรณ์นี้ไม่ได้หนึ่งล้านเจ็ดแสนเนี่ย
คนนี้จะทำยังไงผู้ค้ำสงสัยตอนนี้นี่นอนกันหนาวร้อนนะครับ
นอกจากนี้ยังมีหนี้สินเงินกู้จากธนาคารอีกหนึ่งล้านบาทเศษนะครับ
ตรวจไปตรวจมานี่เป็นรถสวมทะเบียนนะฮะ
กรมศุลกากรยึดรถต้องหาเงินไปเสียค่าปรับอีกหกแสนบาท
โอ้โหนี่ก็ต้องไปดูว่า ภรรยา จดทะเบียนสมรสหรือเปล่า
ถ้าจดทะเบียนสมรสมันก็มีผลทางกฎหมายใช่ไหม
ในการติดตามเรื่องของหนี้สงหนี้สินสิ่งต่างที่ก่อเอาไว้
หรือจะลำบากไปถึงคุณพ่อคุณแม่ไหม
คนคงคนค้ำนี่โอ้โหตอนนี้นี่ยุ่งเลย
แต่ทีนี้ค่ะมีข้อมูลอีกมุมหนึ่งอะนะทีมข่าวของเรา
บอกว่าได้ข้อมูลมาว่าตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ยชอบไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสแห่งหนึ่งเป็นประจำ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใช่ไปบ่อยแต่คนที่ฟิตเนสบอกว่านายประสิทธิชัยผู้ต้องหาไม่ได้ติดหรูอะไรเลย
เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐไปไปคุยกับคนที่เคยออกกำลังกายกับผู้ต้องหาค่ะอืม
เขาบอกว่าออกกำลังกายที่นี่มาหลายปีนะคะครับแล้วก็มีคนที่คุ้นเคยเจอกันบ่อยก็ให้ข้อมูลกับเรา
บอกว่าตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ย คนในฟิตเนส เขาบอกว่าเป็นคนนิสัยดี
ครับ ใจดีรักเพื่อนไม่ก้าวร้าววันไหนเล่นฟิตเนสด้วยกัน
เขาจะมาช่วยดูคนที่มาเล่นอะมาช่วยดูตลอดเลยเวลาใครเล่นหนักก็มาช่วยสอน
เวลาใครไปใหม่เล่นไม่ค่อยเป็นก็ไปช่วยบอกบอกว่าเล่นยังไงให้หุ่นดีอะไรแบบเนี้ย
ตั้งแต่นายประสิทธิชัยแต่งงานก็ไม่ค่อยได้มาพอไปเป็นผู้มนุยการโรงเรียนก็ไม่ค่อยได้มา
แล้วที่บอกว่าชอบเปบ่าแบรนด์เนมคนในฟิตเนสเขาบอกว่าไม่จริงครับ
ไม่เคยเห็นเอาอะไรมาอวดเลย บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ซื้อมาเป็นสิบปีแล้ว
เป็นรุ่นเก่าก็ยังขับอยู่เนี่ยค่ะเวลาไปเที่ยว
อย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้เพื่อนทุกคนหรือญาติพี่น้อง
คนข้างบ้านที่พี่เห็นที่เขาไปสัมภาษณ์เขาน่ะเขายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อ่าก็เลยทุกคนไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นตัวพี่ก๊อฟ ก็ไม่ใช่คนที่แบบ
ฟุ้งเฟ้อครับไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่า ต้องซื้อของแบรนด์เนมต้องหรูหลาอะไรอย่างเงี้ยไม่
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่คนในนี้เขาเป็นคนอาจจะค่อนข้างที่จะจะประหยัดด้วยซ้ำนะครับ
เพราะว่าผมบอกตรงว่าเพราะทางบ้านเขาทั้งพ่อทั้งแม่เขาเป็นคนมีฐานะนะครับ
มีพวกรองเท้าออกกำลังกายมากกว่าใช่ที่เขาใช้ไปซื้อแบบแบรนด์เนมเป็นประจำ
แต่ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย อืม ค่ะ เราก็พยายามไปดูนะฮะว่า จริงๆแล้วเขาจะเป็นคนที่
ตกลงแล้วยังไงกันแน่ ใช่เพราะเราอยากรู้ว่าเขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องเงิน
จริงแล้วเขามีปัญหาเรื่องเงินจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นข้ออ้างหรืออะไรกันแน่ที่เขาบอกกับตำรวจนะ
หรือปัญหาส่วนตัวคือปัญหาอะไรใช่ไหมฮะแต่ก็ธรรมดาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เหรียญยังมีสองด้านใช่ไหมคนเราก็รู้หน้าไม่รู้ใจนะครับ
มุมหนึ่งเขาเจอแบบนี้แต่อีกมุมหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนแบบนี้ก็ได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับมีเบาะแสสำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ตำรวจเข้าไปไล่มาได้นะฮะ
แล้วผมเชื่อว่านี่แหละตำรวจต้องไปไล่มาได้หลายวันแล้ว นะฮะ ค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงการล็อกตัวและจับกลุ่มตัวนี่ครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่คือ
ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวันที่เก้ามกราคมตอนสองทุ่มกว่า
ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้นี่คือนายประสิทธิชัยเขาแก้วนะครับ
ที่ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหานะฮะ พาภรรยาคนปัจจุบันนี่แหละเสื้อสีแดง
ไปเลือกซื้อทอง พนักงานที่ยืนอยู่ที่ร้านเนี่ยนะครับ
ที่ท่านผู้ชมเห็นหันหน้ามาเนี่ยนี่คือหนึ่งในผู้เจ็บนะฮะ ค่ะ
หนึ่งในผู้เจ็บที่ถูกยิงตอนที่เกิดเหตุนะครับชื่อว่าคุณเปรมิกา
นะฮะอ่าทีแรกมีข่าวว่านี่คือคุณธิดารัฐที่เสียชีวิต
ไม่ใช่นะครับนะฮะแล้วเขาบอกให้จับสังเกตท่านผู้ชมดูนะฮะ
คุณเขียนมาสอนดูคนมาเลือกซื้อทองแต่น่าเครียดมากใช่
เหมือนมาดูลาดเหล่าเห็นไหมกอดอกเคร่งขึม
ไม่เหมือนกับพาเมียมาซื้อทองอะ คือไม่ได้แบบเออเลือกทอง
กำลังจะซื้อควักเงินจ่ายคือสายตามองไปรอบ
เห็นไหม นอกจากจะมีเหตุผลเดียวก็คือไม่อยากซื้อให้เมีย ใช่ไหม
แต่อันนี้คือดูมันเป็นลักษณะเหมือนกับสังเกตสังกา
ใช่ ดูว่าเอ๊ะยังไงตรงไหนมีกี่คนอะไรยังไงที่ทางเป็นยังไงดูเคร่งขึมเคร่งเครียด
จดจำรายละเอียดต่าง คือตำรวจบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะตั้งแต่เป็นข่าวอะ
ว่าคนที่มาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ยังไงยังไงก็ต้องมาดูลาดเหลาก่อน
ไม่ใช่เออไม่เคยมาเลยอยู่ดีมาก่อเหตุอะไรแบบนี้มันต้องมีเขาก็เลยไล่ไปดูภาพย้อนหลังอะ
ทีนี้มันก็พอเห็นภาพนี้แล้วก็โอ้โหพูดกันไปถึงนู่นอะ อ่า
บอกว่าเนี่ยตอนที่มาถึงมันมีลักษณะว่าผู้ต้องหากับภรรยา มีการต่อปากต่อคำทะเลาะ
กับพนักงานของร้านที่ถูกยิงเสียชีวิตโยงไปถึงนู่นนี่นั่น
เราตรวจสอบให้หมดแล้วนะครับ ไม่จริงนะฮะ พี่ชายของ คุณธิดารัตน์
พนักงานของร้านที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับก็ยืนยันว่าในครอบครัวเนี่ย
หรือว่าน้องสาวหรือว่าตัวพี่ชายของคุณธิรัฐเองนะครับไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยพูดคุยกับนายประสิทธิชัยเลยเพราะฉะนั้นขอวอนสังคมหน่อยว่า
อย่าเอาน้องสาวไปเกี่ยวข้องอีกค่ะน้องสาวเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เขายังมีครอบครัวมีพ่อแม่มีลูกมีสามีหรือมีพี่ชายที่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่อีก
อย่าไปลือกันเลยว่าเหตุผลส่วนหนึ่งถูกยิงไปสี่นัดเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้
มีปัญหามีความแค้นส่วนตัวอะไรกับนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาไม่มีทั้งนั้น

เดี๋ยวฟังนะครับพี่ชายของคุณธิดารัตน์นะครับที่ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปสอบถามได้ไปพูดคุยมา
กวางจะบอกผมหมดหมดทุกเรื่อง ทุกเรื่องจริงอันนี้ ผมพูดอะไร เขาเคยพูดถึงเรื่องการคดีให้พี่
พี่ ผมไม่เคยรู้จักแล้วน้องผมก็ไม่เคยรู้จัก
เพราะมีข้อมูลว่าก่อนหน้านี้ ตัวของขอโทษนะฮะกวางเนี่ยอาจจะโทรศัพท์ไปโวยวายกับทางฝั่งนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีพี่ ไม่มีพี่ผมผมรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องผมเนี่ยทำงาน อาทิตย์เจ็ดวันทำงานหกวัน
เข้างานสามโมงเช้าเลิกสามทุ่ม บ้านผมอยู่ติดโรบินสันหกร้อยเมตรในบ้านผมเนี่ยข้ามไปเนี่ยคือบ้านผม
พ่อมารับตลอด วันหยุดคือ พาลูกไปเที่ยวหรือพาพาไปหาผมบางทีผมอยู่อยุธยาอยู่ระยองเงี้ยพาไปเที่ยวหาผมอะไรเงี้ยผมทำงานอยู่นู่นไง

พี่ หลังจากมีประเด็นนี้ออกมาค่อนข้างเครียดไหมพี่ โอ้โหพี่ ผมก็ว่าเฮ้ยน้อง อันนี้แบบผมพูดคำหยาบเฮ้ยน้องกูตาย มึงซ้ำน้องกูอีกเหรอวะ
มันเหมือนเป็นการซ้ำเติมเราซ้ำเติมครอบครัว เรา จริง พี่ มันใครก็รับไม่ได้
อ่านี่นะฮะแต่ว่าถ้าจะพูดถึงพฤติกรรมส่วนตัวของนาย ประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรื่องอ่าความ เจ้าชู้คบผู้หญิงหลายคน
นี่นะฮะแต่เพื่อนเข้ามาเม้นต์เนี่ยนะเพื่อนมาแซวบอกว่าโอ้โห บอกรักกันขนาดนี้เนี่ยบอกรักออกสื่อแบบนี้ ไปทำอะไรผิดมาแน่
ภรรยาของนายประสิทธิชัยก็เข้าไปตอบเมนของคนที่เข้ามาแซวบอกว่า รู้เหมือนอยู่ในเหตุการณ์ แบบนี้เราไปกันได้ นี่ฮะ แล้วก็ ยังบอกถึงคนที่ เม้นเม้นมาเนี่ยนะบอกว่าอยู่ใกล้ๆก็ส่องๆให้พี่บ้างนะ
เหมือนกับภรรยาก็จะรู้พฤติกรรมของสามีก็คือนายประสิทธิชัยอยู่ว่าเขาเป็นคนยังไง ครับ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

แต่วันนั้นจำพี่ผู้หญิงเขาได้อยู่ว่าพี่เขาสวย อืม ครับ และคุณเปรมิ กาคนนี้นอกจากในภาพกล้องวงจรปิดภาพนี้ที่เหมือนกับผู้ต้องหาไปดูลาดเลาเนี่ยนะคะเขาก็อยู่ในวันเกิดเหตุเก้ามกราคมด้วยนะคะ เขาถูกยิงบาดเจ็บด้วยนะคะ ถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านขวายังมีเลือดออกในปอดแล้วก็ถูกยิงเข้าที่ขาซ้ายด้วยตอนนี้เธอก็เลยบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วแต่ยังเดินไม่ค่อยสะดวก อ่าครับ อืม ครับ
ตอนนี้เขาไปอยู่ร้านทองร้านอื่นแล้วนะคะเพราะว่าเขากลัว เขาบอกว่าในภาพเนี่ยเขายืนอยู่ทางซ้ายมือเดี๋ยวดูภาพนะคะ เป็นคนที่ ติดกิ๊บ ครับ
วกคริสต์มัสสีแดงครับแต่ไม่มีน้องกวางอยู่
วันนั้นเนี่ยนี่นี่ค่ะ วันนั้นเนี่ยไม่ได้สังเกต
ว่านายประสิทธิชัยผู้ต้องหากับภรรยามาเลือกซื้อทองหรือเปล่า
เขาบริการลูกค้าคนอื่นอยู่นะคะ นี่ค่ะ อ่า
แต่ยืนยันได้เลยว่าน้องกวางผู้เสียชีวิตเนี่ยนิสัยน่ารักมากรักแฟน
ไม่ได้ไปโอ้โหมีเรื่องชู้สาวอะไรกับใครแน่นอน
นั้นลูกค้าค่อนข้างเยอะค่ะส่วนตัวแล้วไม่ได้เห็นลูกค้าคนนั้น
เพราะว่าคนที่รับจะเป็นพี่น่าจะเป็นพี่เปรมิกาถ้าดูจากภาพอะค่ะ
เขาไม่รู้จักกับผู้ตายเลยค่ะไม่รู้จักกับผู้ร้ายค่ะ
กับผู้ตายนี่คือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้จักอะไรกันเลย
ใช่ ไม่ เขาเคยมาบ่นหรือมาอะไรก็ไม่ไม่
เขาเป็นคนรักสามีมากค่ะพี่ใช่
เพราะว่าเคยทำงานที่ด้วยกันด้วยกันมา ใช่ก็คือสนิทกันพอสมควรบ้าง ก็จะรู้นิสัยใจคอ
เพราะฉะนั้นในวันที่มาดูรัดเราตรงนี้ถ้าจะมีปัญหาจริง
ก็มีปัญหากับเมียตัวเองนั่นแหละนะก็คงจะบอกเมียมา
ถ้าเกิดเมียเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยอยู่แล้วเนี่ยนะค่ะ
ว่าเออมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูทองจะซื้อทองให้
แต่พอไปถึงไม่ได้ซื้อให้เลยไงใช่ไหมตัวเองก็มัวแต่เนี่ย
ดูรัดเหลาเคร่งขึมเนี่ยอ่าพนักงานที่ร้านก็เลยบอกว่าเนี่ย
โอ้โหดูภรรยาแล้วก็ท่าทางเขาก็ไม่ค่อยพอใจอ่าอ่า
ผู้ชมครับ ทีนี้พอนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาที่เปิดปากสารภาพออกมา
อ่าผ่านการแถลงข่าวของตำรวจในวันนี้เนี่ยนะครับอ่า
ที่บอกเอาไว้หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะฮะ ทางนายอัตภพลทองทิพย์
พี่ชายของนางสาวธิดารัฐทองทิพย์หรือว่าน้องกวางพนักงานของร้าน
โลล่าวัยสามสิบเอ็ดปีหนึ่งในสามที่เสียชีวิตนะครับ
เธอเป็นเหยื่อกระสุนของนายประสิทธิชัยด้วยนะครับพี่ชายบอกว่า
ไม่เชื่อว่านายประสิทธิชัยที่ก่อเหตุ จะแค่ต้องการ ชิงทรัพย์เพียงอย่างเดียว
อืมนะฮะอ่าไอ้การยิงปืนที่บอกว่ายิงเปิดทางแล้วหวังจะไปเอาทองเนี่ย
ได้ทองไปน้ำหนักเนี่ยยี่สิบกว่าบาทนะครับถ้าจะมาจี้ชิงทองจริงจริง
ไม่น่าจะยิงใครแต่ที่ยิงเนี่ยเหมือนกับมาปลดปล่อยอารมณ์ตัวเอง
เป็นคนที่แบบจิตใจโหดร้ายเหมือนกับต้องการมาฆ่าคนนะ
เพราะฉะนั้นที่ตอบคำถามกับ นักข่าวว่าไปยิงพนักงานร้านทองทำไมตั้งหลายนัด
ยิงซ้ำตั้งหลายนัดทำไม อ้างว่าตอนนั้นถุงมือมันขัด ในไกลปืน
ต้องพยายามดึงถุงมือออกก็เลยต้องลั่นออกไปอีกเนี่ย
พี่ชายบอกว่าไม่เชื่อนะฮะเดี๋ยวฟังนะครับ
โอ้โหผมผมโมโหจัดเลย แบบชีวิตน้องผมแม่งแค่ถุงมือคู่เดียวเหรอวะ
ผมคิดงี้นะ พี่คือว่าคำคำกล่าวอ้างของเขาอะ
มันก็เหมือนคำให้การที่ไปใช้ในศาลได้ ใช่ไหมพี่อะ อืม อืม
เพราะเหมือนคำให้การคือว่าถ้าเขาบอกว่าแบบว่าเหมือนกับ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงแต่คือถูกนิ้วนิ้วเกี่ยวถุงมือแล้วไปเกี่ยวตรงโก่งไกลอย่างเงี้ย
ครับ ศาลจะมองว่าคุณไม่ได้ตั้งใจฆ่าคุณคุณไม่เจตนาอะไรเงี้ย
แต่จริงๆอะสิ่งสิ่งที่เกิดก็คือว่าผมผมมองว่าเขาเขาตั้งใจพี่ อืม
วันนี้พี่ชายของคุณธิดารัฐบอกว่าก็รออยู่รอจะเจอหน้าผู้ต้องหา
อ่าเพราะว่าทีแรกมีข่าวว่าหลังจากที่แถลงข่าวที่กรุงเทพเสร็จ
จะพามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทอง
ห้างที่โรบินสันลบบุรีแต่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ทำแผน
ประสิทธิชัยจากการที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในการแถลงข่าวแล้ว
เสียงนี่เหมือนกับไม่ได้สะทกสถานอะไรเลย ไม่ได้สำนึกผิดจริงเลย
หลังจากที่ไปก่อเหตุยิงคนตายมานะครับ แล้วหลังจากวันเกิดเหตุ
ก็ยังพาภรรยาของตัวเองไปเที่ยววันเด็ก
มีภาพทางโซเชียลทางสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับ
ขณะที่ตัวของเขา ที่เป็นพี่ชายของผู้ตาย
ต้องไปทำงานศพไปช่วยงานศพน้องสาว
หลานชายก็คือลูกของ น้องสาวเนี่ย
ก็มาถามนะบอกลุงครับลุงครับ
พาออก้าไปเที่ยววันเด็กหน่อยครับ
ขณะที่ผู้ต้องหาไปเที่ยวงานวันเด็กอย่างมีความสุข
พาภรรยาไปนู่นไปนี่แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก
แต่ตัวเขาเนี่ยต้องไปจัดงานศพให้กับน้องสาว

ยังไปทำกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่าง
ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนจะถูกจับกลุ่มตัว
อัธพลเชื่อว่านายประสิทธิชัยตั้งใจไปก่อเหตุเนี่ยเพื่อฆ่าคน
ฆ่าคนเพื่อความสะใจเพื่อปลดปล่อยอารมณ์ตัวเอง
เพราะหากจะไปจี้ชิงทองจริงเนี่ยไม่ต้องใช้ท่อเก็บเสียงก็ได้
และคนในครอบครัวของนายประสิทธิชัย
อันนี้พี่ชายของคุณธิดารัฐตั้งข้อสังเกตนะ
เชื่อว่า อาจจะมีส่วนรู้เห็นหรือช่วยปกปิดการกระทำผิดในครั้งนี้
เพราะหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเป็นเวลาสิบสามวัน
ข่าวออกทุกวันเห็นภาพวงจรปิดทุกวัน
เห็นท่าทางการเดินทุกวันเห็นรถจักรยานยนต์ทุกวัน
เห็นลักษณะท่าทางคนร้ายแบบนี้ทุกวัน
คนที่เป็นครอบครัวเดียวกัน จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จะเป็นลูกหรือเป็นสามีอะไรก็แล้วแต่
พี่ชายของคุณธิราเชื่อว่าแค่เห็นก็รู้
ต้องรู้ว่าเฮ้ยนี่ใช่หรือเปล่าใช่แน่อย่างนี้นะครับ
มีอีกคนนึงนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือคุณยายของนางสาวธิดารัฐนะครับพนักงานร้านทองโอโลล่า
คุณยายปฐุมอายุแปดสิบสองปีแล้วบอกว่าฟังการให้สัมภาษณ์ของผู้ต้องหาวันนี้แล้ว
รับไม่ได้นะครับในการแถลงข่าวตอบคำถามสื่อมวลชน
ที่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่าคนตายเนี่ย
คุณยายบอกฟังไม่ขึ้นลักษณะการก่อเหตุของคนร้าย
มันจงใจชัดแล้วเป็นความโหดร้ายโหดเยี่ยมแบบรับไม่ได้
ซึ่งคุณยายไม่คิดเลยว่าคนที่มีความรู้ขนาดนี้ทำงานระดับนี้
เป็นถึงตำแหน่งผู้มนวยการโรงเรียนแบบนี้จะมาก่อเหตุฆ่าคนเพื่อชิงทองคำ
ดูจากรูปร่างบุคลิก ก็ดูเหมือนกับน่าจะเป็นคนดี
แต่ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงขั้นสูงสุด
ขอให้มีอันเป็นไปตามกันเลยแล้วไม่ขออโหสิกรรมให้
ถ้ามันไม่ตั้งใจยิงแล้วมันจะ จ่อปืนไปตรง ที่เห็นในน้องฟางมันก็ทรุดลงมาเลยก็ขอให้เขา ลงโทษไปเถอะแต่ถามว่าในครอบครัวนี่จะให้อภัยไหมไม่ให้อภัย ไม่อโหสิให้ พูดง่ายว่า ก็อยากให้มันตายตามกันไปนะพูดง่ายๆอย่างเงี้ย ไม่อโหสิ
จากใจฉันจริงๆตอนเนี้ย มันทำได้ ยิงไม่ได้ยิงคนเดียวต้องหลายคน
อีกครอบครัวหนึ่งที่ก็สูญเสียเช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของหัวหน้าพนักงานรักษาความปลอดภัยของห้างโรบินสันที่ลบบุรีนะฮะ
วันนี้ก็เดินทางมาที่ห้างที่เกิดเหตุมารับมอบเงินช่วยเหลือจากชมรมครูฝึกรปภไทย
แล้วก็บริษัทสมาคมชมลมและกองทุนธุรกิจรักษาความปลอดภัย
ก็ช่วยเหลือครอบครัวไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเพราะว่าเขาก็มีลูกด้วยนะครับ
ซึ่งทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็บอกกับสื่อมวลชนด้วยเสียงสั่นเคลือแล้วครับ
บอกว่าตอนนี้ก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะครับขอกลับไปทำใจก่อน
เงินที่ได้รับการช่วยเหลือมาก็จะเก็บไว้เลี้ยงหลานนี่แหละนะลูกของผู้ตายเนี่ยนะครับ
เธอคนนี้ว่าหนูรักป๊านะ แต่วันนี้ไม่มีคำพูดสีหน้าแววตาของเธออีกแล้วแต่จะมี
คำพูดสั้นที่ออกมาจากปากผู้ชายคนนี้ที่รักเธอมาก
ที่สุดในชีวิตว่า ป๊ารักหนูนะ และขอสัญญาว่าจะรักเธอ
คนนี้และจะดูแลออก้าก็คือลูกชายนะคะให้ดีที่สุด
ตลอดไป ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เราได้มาเจอกันชาติหน้า
มีจริงขอให้เราได้เกิดมารักกันอีกนะ นี่ค่ะแฮชแท็กนี้
ค่ะรักกวางตลอดไป คุณกวางก็คือนางสาวธิดารัตน์พนักงาน
ก็ขอร้องด้วยนะคะว่าคนที่พยายามจะเชื่อมโยงว่าเป็น
เรื่องชู้สาวเนี่ยพอเถอะ ทางครอบครัวชี้แจงไปหมดแล้วนี่
คือความสูญเสียของครอบครัวอย่าไปจุดประเด็นอะไรที่มัน
ทำให้ครอบครัวเสียใจและกระทบความรู้สึกของครอบครัวอีก
เลยนะคะ ครับ อืม อ่าท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ที่เขาติด
คือนายประสิทธิชัยเนี่ยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่ง
หนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับตอนที่มีข่าวแรกแรกคน
ก็เลยคิดว่าโรงเรียนสิงห์บุรี เพราะว่าโรงเรียนนี้
นี่นะครับท่านผอก็เลยโอ้โห ถูกคิดว่าเป็นผู้ต้องหาที่
ก่อเหตุกราดยิงชิงทองที่ลบบุรี ลูกศิษย์นะครับ เด็ก
คนอย่างนั้นนะไม่ใช่นะคนละโรงเรียนพอหนูนี่ก็โอ้โห
เป็นคนดีมีธรรมะด้วย ธรรมธรโมสุดๆนะครับ นายปราโมทเจริญ
สลุงนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสิงห์บุรีนะครับวันนี้เรา
ได้เจอผอปราโมทนะครับท่านผอให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีหลังจากเกิดความเข้าใจผิดเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็
พอบอกว่าก็ถือว่าก็เป็นบทเรียนของคนบริโภคข่าว
แล้วกันว่าบางทีก็ตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนก่อนอย่าเพิ่ง
จริงหรือเปล่าที่เป็นคนทำผิดในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับแต่
ก็ขอขอบคุณ ที่สื่อช่วย กันชี้แจงให้หรือว่าเด็กที่
ดีอยู่ในทีเหมือนกันก็ทำให้คนรู้จักชื่อของโรงเรียน

ต้องพิจารณา ซึ่งผู้สื่อข่าวขึ้นไปเนี่ยนะ กรณีที่ขึ้นไปนะคือขึ้น
ถูกนะครับ มีคำว่าโรงเรียนที่จังหวัดสิงห์บุรี เพราะฉะนั้น

จะอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจยิงนะโทษ สูงสุดมันก็ประหารชีวิตอยู่แล้วชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโทษสูงสุดก็ประหารชีวิตนะคะอ่า ครับถูกแจ้งข้อหาถูกฝากขังเรียบร้อยนะครับที่เหลือคือ การขยายผล ค่ะ ใช่